ไปตามหาไก่ย่าง มันต้อง

ไก่ย่างถูกเผาแต่ว่า
ไก่ย่างที่จะพาไปทานนี้ไม่ใช่ไก่ย่างธรรมดาแน่นอน

ไก่ย่างมักชี

เอาไก่ย่างหมักขิงจริง ไม่กินด้วยคนอะ

เป็นไก่ย่างหมักฉี่มดแดง

อยู่ที่ตำบลบ้านแฮดอำเภอบ้านแฮด
จังหวัดขอนแก่นเพราะว่าที่นี่เขา
ต่อยอดความคิดการส่งเสริมการเลี้ยงไก่

ด้วยการเอามาทำเป็นไก่ย่างหมักฉี่มดแดง

ปัจจุบันนี้หาทานได้ยากมาก

มดขึ้นนะมันเป็นสูตรของเขาคุณ

เขาจะนำไก่ไปคลุกเคล้ากับสมุนไพร

แล้วจากนั้นก็นำไปซุกกับมดแดงทั้งรัง
ยัดเข้าไปในรังมดแดงอะ

เพราะว่าพอมดแดงกัดแล้วฉี่ใส่

เออพอไก่นุ่มปั๊บเนี่ยก็ได้เวลา

มันก็จะหอมถ่านแล้วก็มีความนุ่ม
นุ่มของไก่ที่หมักฉี่มดแดงมา

ของอาหารประจำถิ่นของชุมชนเขาจ้าครับ

บอกไม่ทานไง ก็เห็นหน้าตาแล้วมันน่ากินนะ
คุณดูสิเนี่ยเขาแทะไก่ไม่เกรงใจใคร

รสชาติของมดแดงนี่นะ
มันจะเปรี้ยวหน่อยพอใส่เข้าไป

เพราะฉะนั้นถ้ามันอยู่ในสูตรของไก่

มันหาทานยากด้วยนะแล้วแปลกแล้วก็เป็นไอเดียดีด้วย ครับ